โอ้โหคนนี้เขาบอกว่าเป็นมือใหม่มาด้วย

กับการเล่นทีมชาติชุดใหญ่อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะครับ
ติดตามเรื่องราวของเขาจากรายงานครับ
แม้ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพตามที่ฝันไว้
แต่การติดทีมวอเล็กบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่

ตั้งแต่เริ่มเล่นวอเล็กบอลเมื่ออายุ สิบสาม ปี
ไม่ได้ฟลุกสมชื่อแน่นอน การันตีได้จากศึกวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
บุญยฤทธิ์ก็เป็นตัวหลักของทีม
อันเป็นผลมาจากการมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนัก
หนุ่มน้อยจากสกลนครเริ่มเล่นวอลเลย์บอลโดยไม่ได้ตั้งใจ
เพราะคิดว่าโรงเรียนขามทะเลสอวิทยา
เป็นโรงเรียนที่เน้นฟุตบอล
ฟุตบอลเป็นที่ผมฝ่ายฝันตั้งแต่เด็กครับ
ผมอยากเล่นมากครับแต่ไม่ได้เล่นครับ
ผมคิดว่าโรงเรียนขามนี่เป็นโรงเรียนฟุตบอลครับ
ก็เลยเข้ามาแต่มันเป็นวอเล่ครับ
แต่ก็ทำไงได้เราไม่มีคนรู้จักทางฟุตบอลครับ
เราก็ต้องเลยมาเล่นวอลเล่
เราก็อดทนฝึกฝนมาจนได้ถึงทุกวันนี้ครับ
ก็ถามว่ากดดันไหมก็กดดันครับแต่ไม่มากเท่าไหร่ครับ
ก็มีพี่คอยบอกครับว่าเล่นให้เต็มที่
เราต้องมั่นใจว่าเราต้องเล่นได้
ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
ถึงเราจะสู้เขาไม่ได้แต่เราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
เขาก็มีความสามารถ พรสวรรค์ในการเซ็ตนะฮะ
ถึงแม้ตัวเสียเปรียบรูปร่างแต่ก็เซตได้ดี
มีความแข็งแรงครับมีความเร็วครับ
การขาดสรานจิตเจริญสุขมือเซตตัวหลักของทีมชุดใหญ่
ที่พักรักษาอาการบาดเจ็บ
ทำให้เป็นโอกาสทองของบุญยฤทธิ์วงธรได้แสดงฝีมือ
วกกับความต้องการที่จะสร้างนักกีฬาเลือดใหม่ขึ้นมา
เป็นกำลังหลักของทีมชาติในอนาคต
ของโค้ชยุ่นมนชัยสุพัจิรากุล
นอกจากบุญยฤทธิวงธรแล้วยังมีมาวินมณีวงศ์
ที่ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่อีกคน
เราจะพาไปทำความรู้จักกับเขาในตอนต่อไป
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน